คุณเวลาชอบใครแล้วเก็บอาการไม่อยู่เคยเป็นไหม?

อย่างสาวมากกี้ราศีไปเจอซุปตาเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกันค่ะ
จริงมากกี้นี่ก็เป็นนางเอกอันดับต้นของเมืองไทยอยู่เหมือนกัน
แต่ไปเจอคุณอ้ำพัชราภาเป็นใครก็เก็บอาการไม่อยู่ทั้งนั้นแหละ

ความฮอตของซุปตาขึ้นหิ้งอ้ำพัชราภานะคะใครๆก็รู้ว่าเลเวลระดับห้างแตก
ไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นเพื่อนบ้านก็ด้วยเหมือนกัน
แต่มันพีคอย่างที่บอกไปนี่แหละระดับนางเอกเขามาเจอกันแล้วเขาก็กรี๊ดใส่กันค่ะ
นี่แหละค่ะมากกี้ราศีบอกเลยว่าโพสต์ภาพคู่ลงไปกับนางเอกรุ่นพี่

ดูเหมือนเธอจะเกร็งนะตอนยืนถ่าย

มากกี้บอกว่าดีใจเบอร์ไหนนอนตายตาหลับแล้วจ้าชีวิตนี้
ต้องขอโทษพี่อ้ำด้วยนะคะที่เรียกเสียงดังไปหน่อยคือตื่นเต้นหนักมาก
แล้วก็แฮชแท็กด้วยว่าตอนที่พี่บอกว่ายินดีด้วยเนี่ยยินดีที่ว่ากำลังจะแต่งงานใช่ไหมบอกเลยว่าตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนโดนขอซะอีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะคะแล้วก็ยิ่งปลื้มหนักเข้าไปอีกนะคะ
เมื่อคุณอ้ำก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าดีใจที่ได้เจอน้องนะคะ
งานนี้ค่ะแฟนคลับของนางเอกทั้งสองคนเนี่ย
ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคุณอ้ำแล้วก็สาวมากกี้กันด้วยนะจ๊ะ

เหมือนวันนั้นที่ที่ฉันเจออ้ำฉันก็กรี๊ดเป็นบ้าเป็นบออย่างนี้ นะคะ
ออร่าความขาวความสวยสว่างมาเลยใช่ไหมเห็นคุณบอกวันนั้น
เออนะคะเป็นใครใครก็เจอคุณอ้ำก็ดีใจทั้งนั้นแหละ